คดีบอสวรยุทธ์นะฮะก็กลายเป็นว่า
หลังจากคณะกรรมการหลายชุดได้ดำเนินการ

ก็พบว่ามีการให้พิจารณาหลักฐานใหม่
ก็เหมือนว่าเป็นการรื้อคดีไกลแล้วครับ
และท้ายที่สุดตำรวจสนทองหล่อนะฮะ
ก็ได้ยื่นขออนุญาตสารออกหมายจับบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา
ข้อหาหลักซึ่งทั้งหมดทั้งมวล
ต้องพิจารณาจากหลักฐานใหม่ทั้งสิ้น
ข้อหาที่ว่าก็คือขับรถโดยประมาท
ข้อหาที่สองก็คือไม่หยุดรถเพื่อการช่วยเหลือนะครับ
และข้อหาที่สามก็คือเรื่องของยาเสพติด
ประเด็นโคเคนในเลือดนั่นแหละฮะ

เรื่องของความเร็วรถนะครับ
ส่วนเรื่องของการไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือ
มันก็เกี่ยวเนื่องกับข้อหาที่๑

แล้วก็ประเด็นเรื่องของยาเสพติด
ที่คณะกรรมการแต่ละชุดก็ได้ข้อมูลมา
โดยเฉพาะเรื่องของโคเคนในเลือดเนี่ยนะครับ
สำหรับการขอหมายจับในครั้งนี้

เพื่อพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ที่บรรยัติไว้

เกี่ยวกับบุคคลนั้นในเรื่องเดียวกันนั้นอีก
แต่อันนี้สำคัญนะฮะเว้นแต่จะได้พยานหลักฐานใหม่อันสำคัญแก่คดี
ซึ่งน่าจะทำให้ศาลลงโทษผู้ต้องหานั้นได้ซึ่งพยานหลักฐานใหม่ก็มาจากคำให้การของผู้เชี่ยวชาญ
ตลอดจนผลการตรวจพิสูจน์ยาเสพติดที่นำมาจากผู้เชี่ยวชาญ
เอามารวมในสำนวนนี้โดยภายหลังสารพิจารณาแล้ว
อนุมัติหมายจับทั้งสามข้อหาโดยหมายจับดังกล่าวเนี่ย
มีอายุความถึงสิบห้าปีนะครับ ค่ะ
ด้านของพันธ์ตำรวจโทธนาวุฒิสงวนสุขรองภูมิกับการสอบสวนสนทองหล่อนะฮะ
ก็ได้เปิดเผยออกมาบอกว่าจากนี้ไปเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
จะส่งสำนวนอายการเพื่อให้ทางอายการมีความเห็นในการพิจารณาสั่งคดี
หากอายการมีความเห็นสั่งฟ้องนายวรยุทธ์ภายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้
ทางตำรวจจะมีการออกหมายแดงแล้วก็ส่งกองการต่างประเทศ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อประสานตำรวจสากลหรือว่าอินเตอร์โพล
เพื่อประกาศสืบจับทุกช่องทางเลยนะครับเพื่อติดตามตัวนายวรยุทธ์
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปก็ถือว่าเนี่ยหลายคนที่จับตามองกัน
เรื่องของการรื้อคดีนะครับก็เมื่อวานนี้สรุปออกมาแบบนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ต้องจับตารอดูตอนบ่ายด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับบ่ายวันนี้นะฮะคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
ที่มีนายวิชามหาคุณเป็นประธานจะมีการประชุมกันอีกครั้ง
เพื่อติดตามความคืบหน้าในการสอบพยานเพิ่มเติม
ในฝ่ายของตำรวจแล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับ
ก่อนที่จะนำมาประมวลผลแล้วก็รวบรวมข้อมูลยกร่างรายงานฉบับสมบูรณ์
ส่งให้แก่นายยกรัฐมนตรีในการพิจารณาภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ
อกจากนี้นายแพทย์แท้จริงสิริพาณิชย์เลขาธิการมูลที่เมาไม่ขับ
ก็จะมีการมอบข้อมูลที่เป็นหลักฐานใหม่
กรณีเมาแล้วขับในคดีของนายวรยุทธ์ให้กับนายวิชาด้วยนะฮะ
ก็ต้องติดตามความคืบหน้าในประเด็นเหล่านี้กันด้วยนะฮะ
ค่ะส่วนเรื่องของที่นายเนธยื่นหนังสือลาออกเนี่ย
เมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาคือเขามีรายงานด้วยนะคุณ
บอกว่ามีกฎหมายแล้วก็ระเบียบที่เกี่ยวข้อง
ก็คือตามพรบข้าราชการฝ่ายอายการบรรยัติเอาไว้นะ
ข้าราชการผู้ใดประสงค์จะลาออกจากราชการเนี่ย
ยื่นหนังสือขอลาออกต่อผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปชั้นหนึ่ง
เพื่อเสนอให้อายการสูงสุดพิจารณาอนุญาต
คือถ้าอายการสูงสุดเห็นว่ามันจำเป็นเพื่อประโยชน์แก่ราชการ
ยับยั้งการอนุญาตให้ลาออกไว้เป็นเวลาไม่เกินสามเดือน

แต่ทีนี้ณตอนนี้ค่ะยังไม่ปรากฏข้อได้จริงว่าทางอายการสูงสุดเนี่ย
มีการเซ็นอนุญาตให้นายเนธลาออกแต่อย่างใด
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องมีการตรวจสอบด้วย
รอสักนิดหนึ่งนะฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทยของเราในวันนี้
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายก็จะมาวิเคราะห์เรื่องของการรื้อคดีบอสวรยุทธ์นี่แหละนะครับ